ที่หลายคนรู้อยู่แล้วว่าฝีปากเนี่ยค่อนข้างจัดจ้าน แล้วแฟนก็สวยถือว่าสวยจัดหนักมาก และณจุดจุดนี้ ถูกต้อง มาก
อย่าชงมาดิฉันจะไม่ถอยอันนั้นเด็ดขาด
เขาไปถอยรถหรูมาค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวที่ฉันบอกก่อนว่ารถหรูของเขาเนี่ยราคาจิ๊บยี่สิบสองล้านกว่าบาท

ไม่ได้ยี่สิบสองล้านนะ ยี่สิบสองล้านกว่าบาท สีแดง

หลาย คนก็มามามองอีกอวดรวยหรือเปล่า แหม ทำอะไร ถึงรวยนักหนาทำไมถึง ต้องแบบซื้อซื้อของแพงก็เข้าใจแล้วไม่ต้องอวดทำไมต้องโชว์หรูนะคะอะฮะว่าอ้าว เขา มีอะเออ
ก็พีเคบอกเลยว่าถ้าเกิดว่ามีใครมาดราม่านะ
ก็ไม่ขอซีเรียสแล้วกันเพราะว่าเจอมาเยอะแล้วในชีวิตนี้นะฮะ เออ

นั่งตลอดครับเราก็รับเขาพาไปอยู่แล้วครับ
มาบ่นว่าเหมือนประมาณว่าเราเอาเงินไปซื้อรถ
ถแล้วเหมือนไม่ โอ้ยเขาก็แห่เล่นอย่างนั้นแหละ
เพราะว่าก็คุยกันแล้วว่าเดี๋ยวให้เขาเล่นละครไปก่อน
ให้เขาได้ตอนนี้เขาเริ่มเขาเริ่มเก่งมากยิ่งขึ้นแล้ว
ฉันปล่อยเขา เล่นละครไปอีกปีสองปี
พร้อมเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวค่อยแต่งก็ได้
แต่งงานทั้งทีจะเอาเท่าไหร่เชียวคอนโด

แต่อยู่ที่ความพร้อมของคนสองคนมากกว่า

เรื่องรถหรือว่าเรื่องโยครับ

เขาจะบ่นมากกว่าเรื่องใช้เงินนะฮะ